อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้
อ่าได้ เวลาที่พวกเราชอบ เป็น
ไม่หนูชีว่ะใช้คำว่าหนู ดีกว่า เออ เอา อ๋อเราคนเดียวเหรอ โอเคคนเดียว

ใช่ ตั้งแต่ทำรายการนี้น้ำหนักขึ้นเจ็ดโลแล้ว

หนูว่ากินอย่างนั้นแหละ หนูเอาอะไรลูก

แล้วก็เอาไปปิ้งอะ ข้าวจี่ ข้าวจี่ ข้าวเหนียวทอด
ข้าวจี่ไหม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทอด
ไข่ แต่ ถ้าเอาไปจี่ไปไปปิ้ง อะ
ใส่ถ่านใส่ไฟเนี่ยมัน ก็จะหอมอีกแบบหนึ่งหอมมาก

เป็นรสอีสานแท้เลยนะ

พี่ใส่พี่เอกต้องใส่พริกเพิ่ม นิด เดียวนิดเดียว ใช่ใช่ เอามาเลย โทษนะครับ อะ นิดนึงอันนี้ คือรสชาติหนูนะรสชาติที่ เขา ทานครับ ผมจะลอง ทานกับเขา ดูว่า รสชาติเขา มะนาว อืม ใช่ เผ็ดเผ็ด เปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยว แสดงว่าจัด จ้าน รสชาติจัด จ้านมากเนี่ยเห็นแค่นี้ยัง แล้วไม่ใช่พริก

พริกกะเหรี่ยงนะเนี่ย อืม เผ็ดมาก เผ็ด แคนดี้ ตอนแม่ทำที่บ้านพี่เอกกับแม่ทำให้หนูทานเหมือนกันไหม ไม่ เผ็ดนะเผ็ดเหรอ ค่ะ แต่รสชาติอย่างนี้เลย

จะไม่เผ็ดมากแต่ว่าของคนอื่นทานก็จะเผ็ดน่า

แล้วไม่เหมือนที่อื่น คือก็ไม่
เราเวลาไปที่ อื่นเราก็จะไปสั่งป่นปลาทู อร่อยจริงอืม

อันนี้เป็นรสชาติที่แบบอยากจะทานมาก

เดี๋ยวแสดง ว่ากลิ่นในผักชีเนี่ยมันเป็นนำเลยอะ แห้ง

กลิ่นนี้มันออกตลอดเลยที่ในแกงอ่อมอะ แล้ว
คนชอบเขาใส่ก็มีบางคนเขาก็ไม่ใส่

หนูแอบอิจฉาคุณแม่ไหม
ว่า ครองความสวยได้อย่างนี้แล้วยังรักษาหุ่นได้แบบนี้เรื่อง
ถ้าหนูอายุขนาดนี้หนูคิดว่าหนูทำได้อย่างนี้ไหม ตอนนี้ หนูเนี่ย ตอนนี้ หนูเนี่ย ตอนนี้หนูเนี่ยแก่ทันแม่แล้วอย่ามองหน้าอีกสี่สิบปีหนูจะเป็นอย่างนี้ไหม

นี่ตอนนี้พอเขาบอกว่าปีหน้าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ห้าสิบ ปี
หันขึ้นมาดูแลตัวเองไอเราก็นึกว่าจะทำไม่ได้หรอก

สวยขึ้นผิดหูผิดตาโอ้โหลำบากลูกเลยทีนี้

จะต้องลดอีก อยากให้ลดได้สิบโลน่าจะพอดี กี่เดือนคะแม่ขาลดหกโล
คุณแม่กี่เดือนลดหกโล สามไหมสอง

กินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ติดกันสามวันนี้รู้

พี่ก็ไม่ ชอบเข้าใจว่าทำไมคนชอบไปกินหมูบนตึกไม่ได้
ชอบกินหมูสามชั้น ตลอดเลย
แล้วก็มีคนกินกันเยอะเลยหมูสามชั้นเนี่ย

ปกติโดย ทั่วไป เนี่ย ผู้หญิงสนิทกับคุณแม่อยู่แล้ว กินต่อ

แล้วคุยเกือบทุกเรื่องแคนดี้เป็นอย่างนั้นไหม เป็นค่

คุณแม่บังเอิญคุณแม่นี่เป็นคุณแม่ที่สมัยใหม่มาก

มีกรอบมีกรอบนะคะมี กรอบมีเอ่อคือไม่ได้ปล่อยลูกเสียทุกอย่างอ่าฮะ

เอาถ้าแบบเขาทะเลาะกัน จะจะปลอบยังไงจะคุยยังไง
ผมอยากรู้ว่าแบบจะเริ่มต้นยังไงจะบอกยังไงอะ
คือจริงๆคุณแม่เป็นคนที่แค่เข้าไปอยู่ด้วยเราก็สบายใจแล้วอะ
พอหนูไม่ไม่สบายใจหนูมีเรื่องเล็กหนูจะเดินเข้าไปหาแม่เฉย

เขาก็จะรู้เองแล้วเขาก็จะเหมือนแบบบางทีก็เราก็นอนซบๆเขาอย่างเงี้ย
เขาก็จะมาแบบเกาหัวให้อะไร เงี้ยคือแบบ แค่นั้นเองทำให้เรา สบายใจทำอะไรที่เขา ชอบ ทำอะไร ที่เขา

แล้วคุณ แม่เองอะ จำเพาะเจาะจงไหมว่าเฮ้ยคนนี้อย่าคบเลยลูก นิด นึง
คนนั้นคบเถอะคนนี้คบเถอะอะไรแม่ไม่ถึงขนาดนั้นไหม ไม่
ดู ปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง เขาจะชอบใครก็ได้
ถ้า เขามีความสุขถ้าคนนั้น รักเขา หรือยังไงเขาโตแล้วให้เขาตัดสินใจเองอืม อืม

เป็นลูกนางสมปองเป็นลูกใครแต่หนูเป็นลูกของบานเย็นรากแก่น อืม

ต้องบอกว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจที่สุด

คือ คนอื่นคงต้องอิจฉาหนู

เห็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราคนเดียว
ใหญ่ระดับโลกระดับประเทศแล้วเขาทำได้ดี

แล้วคุณแม่ภูมิใจในตัวของแคนดี้ยังไงบ้างอะคะคุณแม่
ก็คือแคนดี้นี่จริงๆแล้วพูดยาวนิดนึงคือ
เขาจะเป็นคนห้าวๆแล้วพูดตรงๆ

ก็ไม่คิดหน้าคิดหลังว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ช่าง
แต่เขาถือว่าเขาพูดจากใจไม่ได้เป็นคนโกหกอะไรอย่างนี้
แต่ จริงๆแม่ภูมิใจเขาตรงที่เขาเป็นเป็นคนขยัน จริงใจ
แล้วสู้ สู้มากจนแม่เป็นห่วง
เอ่อบางทีเขาวูบ เขาวูบ นักเลง
ก็เป็นโรควูบอะบางทีเขา ทำงาน หนักอ๋อเห รอ
เพราะอากาศบ้านเรามันร้อนใช่ไหมเราไปร้องไปร้องเขาเต้นมากเลยเป็นเราพูด
ก็คอยเป็นห่วงแล้วก็ภาคภูมิใจที่ว่าโอเค
เขาก็เป็นคนน่ารักเป็นคนดีรักแม่

ถ้าแม่เอ่ยอะไรขึ้นมาอยากได้นั้นอยากกินนี่อะไรอย่างเงี้ย
ปั๊บทันที สำหรับแม่ค่ะ
เป็นพิเศษมากแล้วแม่ก็ภูมิใจตรงนี้มากเลย
สิ่งที่พี่เอกชื่นชมอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ
หนูอะไปเรียนต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศแล้วอยู่ความอยู่ไกลแม่
แต่วันหนึ่งหนูก็วิ่งเข้ามาหาต้นไม้ต้นเนี้ย
แล้วก็มารองรับลูกที่ที่ร่วงลงมา
นี่เป็นสิ่งที่แบบ ภูมิใจ
แล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น อยากบอกแคนดี้ว่า
แม่น่ะไม่ใช่สมบัติของหนูคนเดียว

และอยากจะบอกแม่นิดอีกอย่างหนึ่งนะว่า
ไม่ว่าแม่จะตัดสินใจอะไรทำอะไรทุกๆอย่าง
ความคิดและการตัดสินใจนะเป็นของแม่
แต่ความรู้สึกเป็นของคนไทยทั้งประเทศ

เดี๋ยววันนี้อิ่มแค่ตรงนี้แล้วยัง ไม่พอ อ่า

กล้วยเป็นกล้วยผู้หญิง มันถึงบวชชีไง ทำไมอะ อะชิมก่อน กล้วยไม่มีอะกล้วยผู้ชายอะมันมีลูกทุกต้น
เป็นไงล่ะ กล้วยผู้ชายไม่มีเพราะว่ามันมีลูกทุกต้นดอกนี้เอาคืน
หนูชอบ หนูกิน เคลียร์กันเองนะ อื

เขา ขูดเองจะไม่เหมือนกะทิ ที่ อืม อร่อย มากค่ะ

ช่วยเลยนะ ค่ะ ค่ะ เขาจะไม่ใช้กะทิ กระป๋องกันคุณแม่ ค่ะ กะทิอร่อย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแคนดี้

ค่ะมันมากแล้วก็หวานกำลังดี แต่หนูยังไม่ค่อยได้รสชาติเท่าไหร่เนาะอีกได้ไหม หวานหอม ได้

คือของเขาจะไม่หวานมากนะหนูเนาะ ใช่ค่ะ
คือ ของหวานถ้ากินหวานมากนะมันจะเลี่ยนง่ายอย่าง นี้ หวานกำลังดีใช่

ความรู้สึกที่ได้มาทำกับข้าวด้วยกันเป็นยังไงบ้างวันนี้กับกับแม่

หรือว่าถ้ามีเวลาก็จะเป็นต่างคนต่างทำค่ะ
ถ้าเกิดเป็นแคนดี้ทำคุณแม่ก็จะไม่ไม่ไม่เข้ามา

แต่วันนี้พอได้ทำแล้วก็ได้สูตรอาหารจากคุณแม่ไปม

บอกว่าทำให้หน่อยสอนหน่อยบอกหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ ไม่มี โอกาส คือ ปกติ พี่นี่ไม่ได้ทำกับข้าวทำอาหารให้ลูกสาวทาน

ไม่ค่อยทำไ ม่ค่อยชอบทำไม่ค่อยทำ

อร่อย เออ อาจจะเป็นเพราะคุณแม่ก็ทำงานเหมือนพวกเรา ใช่

ทำงานส่วนมากก็ตั้งแต่คุณตาคุณยายยังอยู่
แล้วทีนี้ก็พี่นี่ก็เป็นเสาหลักของบ้าน
ก็ทำงานหนักก็ทำงานนี่แหละอาชีพ เรานี่แหละ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำงานกลางคืนกลางวันก็ตื่นสาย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
เพราะว่าคุณแม่ก็ทำรอแล้ว
พอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ถวายเลยอะ
กับข้าวพร้อมทุกอย่างอะไรที่ชอบมีมา
กันกับบ้านนี้ เหมือนเรา ก็เหมือนกันเพราะนั่นก็ตื่นสายนี่ก็ตื่นสายทำให้เรากิน
เพราะว่าถ้าถ้าเราทำงานกลางคืนเราก็ตื่นสาย
แต่ว่ามา ช่วงหลังนี้ตื่นเช้าก็ต้องทำกับข้าวพร้อม ค่ะ
เพราะเราไปถ่ายละครตื่นขึ้นมาหกโมงเช้าเรียบร้อยแล้ว
บางทีไม่ทานก็ต้องทำใส่ปิ่นโตไว้ ค่ะ

แสดงความรักกันยังไงอะคะแม่ลูกคู่นี้
แสดงความรักกันอย่ากอดกันตลอดเลย ทุกวัน เออเหรอ

ก่อนจะออกไปก็ต้องไปไปกราบไหว้
แต่ถ้าเกิดว่าในวันสำคัญจริงๆ
เช่นวันวันเกิดคุณแม่วันแม่

วันปีใหม่วันสงกรานต์อะไรเงี้ย เร อืมอืม

กราบไหว้เอาพวงมาลัย มากราบ อะไรอย่าง เงี้ยตลอด อืม น่ารักจัง
นี่ต้องมีความภูมิใจอยู่นะ

แม่เราอะมีความเป็นคนสำคัญที่สุด อ่า

แล้วไม่ใช่เป็นคนธรรมดาหรือเป็นศิลปินของพระเจ้าอยู่หัวนะ

ครั้งหนึ่งตอนสมัยเด็กหนูก็อาจจะคิดในมุมของเด็กคือ
คือไม่ชอบที่แม่มีชื่อเสียง อื

แต่พอวันหนึ่งได้มีโอกาสได้มาใกล้ชิดค่ะ
ก่อนหน้านี้ คือแคนดี้ก็เดินสายไปเป็นผู้จัดการคุณแม่ได้เห็น ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันคืออะไรที่น่าภาคภูมิใจ

กลายเป็นคุณแม่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยที่ ไปเมืองนอกอ่าฮะ
แล้วก็คนลุกขึ้นฟังไม่รู้เรื่องแต่ปรบมือให้น้ำตาไหล
เราก็รู้สึกภาคภูมิใจเราก็รู้สึก ปลื้มกับผู้หญิงคนนี้ขึ้นเรื่อยๆ
เพราะ ว่าคุณ แม่ทำได้ทั้งสองหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม อ่า อ่า

หนูซึ่งอยู่ข้างแม่หนูเป็นคนเดียวที่ทุกคนทั้งประเทศคาดหวังอะ
คาดหวังต้องเป็นเราแน่ๆที่ต้องมาแทนเขา
แล้วหนูก็ทำไม่ได้ด้วยความดื้อของตัวเองสมัยก่อน
ไม่รับอะไรเลยจนตอนนี้เพิ่มพอพอเริ่มรับแล้วก็ปรากฏว่าความสามารถไม่ถึงอ่าอ่าอ่า
สิ่งที่เราทำได้มันมันไม่ใช่สิ่งไม่ใช่ทางเดียวกับคุณแม่ซะเลย
แต่คุณแม่เขาก็พอหนูทำหนูก็เลยเออเปิดเวทีหาคนอื่นมาแต่
อย่างที่พี่เอกบอกหนูต้องทำหนูต้องทำให้ได้ น้องเขา
อันนี้เป็นหนึ่งโครงการที่พี่เอก จะขอร่วมด้วย จะขอร่วมด้วยเค้นหา ใช่ อุ้ยพี่เอก ขอบคุณค่ะมามาหา

ย็น เฟ้นหาบานเย็นมาต่อ มาเย็น

วันนี้เป็นวันที่อบอุ่นที่สุดนะครับวัน อบอุ่นอืม
ครอบครัวของผมเราก็อบอุ่นเราก็อยู่กันแบบนี้ อืมทุก วัน
อ้าวไหนล่ะแคนดี้แสดงความรักให้เราดู
หนูกอดคุณแม่อย่างนี้ทุกวันค่ะ

เราขอกอดแต่ว่าเราขอเอามือนี้วางบนหัว

ครับ รักมาก ค่ะ อืมโอเคครับพี่

เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัว รากแก่นนะครับ อ่า ค่ะวันอืม ค่ะ
คุณแคนดี้รากแก่นแล้วก็พินิจบานเย็นรากแก่นศิลปินแห่ง ชาติของเรา ค่ะ
และก็ขอขอบคุณซอสพริกไทยครับ

เสียดายจังเลยวันนี้เวลาหมดอีกแล้ว เจอแม่ลูกแบบนี้แล้วอบอุ่นกัน ทุกครั้งเลยครับ ครับ
พบกันใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น

สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
เอาละครับมาถึง เมนูแรกกันเลย ค่ะ

ตั้งใจครก ครกแตกไม่พอ ค่ะ เตาก็แตกด้วย อ๋อใส่อันนี้หน่อยบุบ แต่จริง ๆกุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ไทย
ก็ไม่รู้มาสอนแม่หนูบอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องโชว์กล้อง แม่จำได้

ตั้งแต่มีแม่ซุปตามาทำเนี่ย วันนี้เป็นเมนูที่มีหน้าตาสวยที่สุด ค่ะ
ทำไม